ข่าวนี้ทำเอาหลายคนตกอกตกใจค่ะ เพราะว่าสาวเกลระดาเนี่ยค่ะภรรยาของคุณแมนการินค่ะ โพสต์ภาพจอดำแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ใครเลยหนึ่งวันเต็มค่ะ
ว่าไปปลอมไลน์แต่ว่าเป็นข่าวไม่จริงคุณผู้ชมปลอมไลน์ไปขอ video call เอมมี่แม็กซิม
ไปขอกุ๊กกิ๊กที่เมื่อวานเรานำเสนอไปค่ะ
ล่าสุดค่ะคุณเกลรับโทรศัพท์เราแล้ว
แต่ไม่ให้วีดีโอคอร์นะนางบอกว่ายังไม่พร้อมนี่แหละค่ะ
ก็เปิดใจบอกว่าเคลียร์กับพี่แมนแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องที่แบบว่าทำให้หนักอกหนักใจเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไร
แล้วเธอเคลียร์กันยังไงเอาไปฟังเสียงจากโทรศัพท์เลยค่ะ

มาดูคู่นี้กันต่ออันนี้ก็ตกอกตกใจเหมือนกันค่ะ

ค่ะพี่เพื่อนทั้งหมดทุกคนเลยคือจริงแล้วที่โพสต์ไปเนี่ยเป็นเพลงใหม่
เป็นการโปรโมทเพลงใหม่ของเธอที่เป็นเพลงเศร้า
ซึ่งจะได้ฟังกันจริงวันนี้ทุ่มสี่สิบห้านะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่เธออัดคลิปมาขอโทษทุกคนนะคะ
หลายคนก็ด่าแล้วนะว่าแบบมาโปรโมทอย่างนี้ทำไม

เราก็มีการเดากันไปว่าจะเป็นรักร้าวหรือเปล่าหรือ อะไร
มีคนเดาทั้งผิดแล้วก็ถูก
ที่เดาถูกก็คือวี ปล่อยเพลงใหม่ค่ะ
สิ่งที่โพสต์ไปเป็นเนื้อเพลงของเพลงวีเอง
แล้วก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดกันนานอะเนาะ
คือจริงเป็นเพลงมาจากชีวิตในบางช่วงบางตอน
บางช่วงชีวิตของเธอที่เป็นเรื่องจริงนะ
เดี๋ยวรอติดตามฟังกันสำหรับแฟนนะคะคุณผู้ชม